มาดูกันต่อนะคะสำหรับกรณีสืบเนื่องจากการตรวจค้น
บ้านของเครือข่ายโกตินะคะและหลังจากนั้นก็ไปพบอาวุธสงคราม
แล้วก็หลักฐานอื่นเป็นจำนวนมากนะคะว่ามีการรวมกลุ่มกันนะคะ
ซึ่งหนึ่งในจุดนั้นซึ่งมีทั้งเก้าจุด
แต่ว่าหนึ่งในเก้าจุดก็คือการตรวจตู้คอนเทนเนอร์ที่บางพลีสมุทรปราการ ใช่ครับ
นับจากวันแรกที่ตรวจค้นจนถึงเมื่อวานนี้ก็คือวันที่สามแล้ว
ไม่พบสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าขอใช้เวลาอีกสามวันนะคะ
ขณะที่เมื่อวานนี้การตรวจค้นค่อนข้างล่าช้า
เพราะว่าเป็นการกลับเข้ามาทำงานปกติแล้วของรถบรรทุกต่างนะคะ
ความคืบหน้าในการตรวจค้นตู้คอนเทนเนอร์ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการวันที่ สาม
คล่องตัวเหมือนสองวันที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าเริ่มกลับมาทำงานแล้วนะคะ
สำหรับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่
ที่มีการเข้าและออกตลอดทั้งวันค่ะ
เมื่อวานนี้ผลการตรวจค้นตรวจไปเพียง สี่ร้อยสี่สิบ ตู้
วันก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตู้ รวมแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตู้นะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี่มีกว่า สองพัน ตู้นะคะ
โดยยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมายหรือว่าอาวุธใดๆค่ะ
พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศนะคะ
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทอง
หัวหน้าชุดตรวจค้น บอกว่าการตรวจค้นน่าจะแล้วเสร็จ
ในอีกสามวันขอเวลาอีกสามวันค่ะ
เพราะว่าจนถึงขณะนี้การตรวจค้นสองจุด
ย่านถนนกิ่งแก้ว สามสิบสาม และที่บริษัทนี่นะคะ
ดำเนินการไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบสอง และช่วงค่ำค่ะ
หยุดการตรวจค้นเพราะเนื่องจากทัศนวิสัยไม่เอื้ออำนวยแล้วนะคะ
กำลังพลก็เหนื่อยล้าด้วยเพราะว่าเมื่อวานอากาศร้อนมากนะคะ
ครับ ตลอดการปฏิบัติการตรวจค้นทั้งวันค่ะ